กับน้องยายาที่จังหวัดสุโขทัย

รับบทนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนนิดนึงนะคะ

ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะให้โชคให้ลาบคนที่มาขอพรที่นี่หลายครั้งเลยค่ะ
ว่าแล้วนะพี่แจ๊กรีนได้ยินอย่างนี้ก็หูผึ่งเลยค่ะ
เอ็นคอขึ้นเลยอะเออขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้พรให้แฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
ปรากฏว่าเลขที่ได้ก็คือมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะค่ะ

ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อนสรุปก็คือดีมาก
ก็คือใครดูอยู่ตอนนี้นะคะเก่งมาก
ว่าเธออ่านเห็นได้ไงหน้าจอมันไกลมากเลยนะคะ
สายตายาวไงเธอนะคะเปรียบเห็นเช่นพระยาราชศรี
ซึ่งล้วนมีบริวารนั้นมากหลาย
คอยพิทักษ์รักล้อมอยู่รอบกาย
จะมิวายสุขอาบสวงเอ่ย

แสดงว่าใบนี้ดีมาก
นะคะเช่นเดียวกับนักแสดงสาวท่านนี้ก็ปังเช่นเดียวกัน

ที่ทำเอาสาวพากันอิจฉายกใหญ่ค่ะ
จะไม่อิจฉาได้ยังไงนะคะคุณสามี

เห็นโบแดงไม่แสลงในใจ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันเป็นรถที่ปังมาก
ป้ายแดงขนาด มาจอดให้ภรรยาถึงหน้าบ้านนะคะ
โดยสาวกระแตก็ได้เขียนแคปชั่นพร้อม

สิบขีดสองห้าหกหกนี่วันเดือน ใช่ขอบคุณนะคะ วันที่เก้าเดือนสิบ
ทำเอาหลายคนเนี่ยค่ะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แบบ

โฟกัสที่เลขทะเบียนให้ดีค่ะ สี่แปดหกศูนย์ ใช่ช่อ